ตลาดสดพลาซ่านะครับกลางเมืองหาดใหญ่นะฮะ
ก็มีผู้คนเดินจับจ่ายซื้อของกันมากมาย
จู่มีชายชะกันไล่ยิงกัน
จนทำให้มีทั้งคนตายและคนเจ็บ
ญาติของคนตายเดินทางไปดูไปเจอศพ
โอ้โหร้องไห้แทบสติแตกคุณผู้ชม

นะฮะนี่คือญาติกรีดร้องอย่างรับไม่ได้
เมื่อไปเห็นสภาพศพของนายทงแทร่แต้อายุสามสิบแปดปี
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่บริเวณตรงหัวมุมถนน
มีแผลถูกยิงที่ราวนมซ้าย

กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ

ในที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนตกอยู่สี่ปลอกด้วย
ตำรวจโรงพักหาดใหญ่ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์นี้
เบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชาย
มีเรื่องกันกับคู่กรณีมาจากโรงพยาบาลหาดใหญ่
ขับรถไล่ยิงกันมากลางถนนในตลาดสด
แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าผู้ตายและคนเจ็บนั้นถูกลูกหลง

ซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนต่อไปนะครับ
เพราะว่าตีสามกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ย
ตอนนี้ตลาดคึกคักแล้ว
มีคนเข้าไปซื้อข้าวซื้อของกันเยอะมาก
ก็ถือว่าเป็นคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นกลางเมืองหัดใหญ่
แต่ก็ต้องรอสอบส่วนนะครับว่าคนตายและคนเจ็บนั้น

ก่อเหตุไล่ยิงหรือเปล่านะครับ